ท่านประธานที่เคารพครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับผมติดตามข่าวที่นอกรัฐสภาครับ
ก็พบว่ามีการฉีดน้ำกับผู้ชุมนุมเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็ที่ผมคิดว่าทุกท่านสมาชิกทุกท่านเนี่ยนะครับมีความกังวล
ก็คือข่าวที่ระบุว่าตำรวจเนี่ยบรรจุกระสุนยาง
แล้วก็เตรียมไปใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมแล้ว
ผมคิดว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นของประชาชนครับ
ผมอยากจะวิงวอนให้ท่านประธาน ช่วยประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่
เพื่อไม่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่มาชุมนุม
แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย เข้าเข้ามาชุมนุมเนี่ย ตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญได้ครับ
อย่างน้อยครับผมอยากให้ท่านประธานประสานงานไปยังเจ้าที่
เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับการบาดเจ็บและไม่ให้เจ้าที่ตำรวจ
ใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุกับผู้ชุมนุมครับ
ขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานเท่านี้ครับ
เห็นด้วยนะครับ ท่านสมาชิกได้ยินนะครับ
ซึ่งรับผิดชอบนะครับประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อย่าให้เกิดการรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ อธิบายให้เข้าใจนะครับ
ถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ ผมผมก็คงต้องนั่งพิจารณาที่นี่ก่อน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเราที่หน้าบัลลังก์ใครคนหนึ่งนะครับ
ช่วยเรียนเลขาธิการผมเข้าใจว่าเลขาธิการก็ต้องฟังทีวีของเราอยู่นะครับ
ใครช่วยกรุณาไปแจ้งด้วยนะครับ ถ้าท่านจะช่วยออกไปข้างนอก
แล้วก็ดูด้วยก็ดีนะครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ ครับเชิญครับ
ผมขอหารือท่านในในเรื่องเดียวกันด้วยครับ ครับ
ท่านวิโรจน์เมื่อกี้ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐครับ
ในทางในแนวทางของการดูแลผู้ชุมนุมนะครับ
ผมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
แต่ก็อยากให้สิทธิดังกล่าวเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
และที่สำคัญครับวันนี้เราทำหน้าที่ในสภาเนี่ย
ก็อยากทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ ตัดสินใจด้วยความอิสระ
ไม่มีการกดดันจาก พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับ
ผมคิดว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียว มีพี่น้องประชาชนหลายกลุ่ม
ที่มาเรียกร้องต่างๆต่อรัฐสภา จึงอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อย่ามากดดันการทำงานของพวกเรา แล้วอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
ดูแลความปลอดภัยของของสมาชิกรัฐสภา เพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
เพราะการลงมติครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญและอยากให้ทุกคน
ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ครับ

เมื่อกี้นี้เจ้าหน้าที่ บอกว่า ทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ได้โทรศัพท์มา และแจ้งว่าจะดำเนินการตามที่ผมได้สั่งไป
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าของที่พื้นที่
ครับ มีท่านใดอีกครับเชิญครับ ท่าน วิรัตครับท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ผมวิรัชรัตนเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมเองขออนุญาตเรียนท่านประธาน
ว่า วันนี้เราก็ทราบว่ามีทั้งผู้ชุมนุมหลายฝ่าย
แต่ทุกฝ่ายที่จะต้องรักษาก็คือ ต้องอยู่นอกเขตห้าสิบเมตรในเขตรัฐสภา
เพราะฉะนั้นต้องเรียนท่านประธานว่าถ้าเผื่อใครใช้กำลังหรืออย่างหนึ่งอย่างใด
ในการที่ จะเข้ามาหรือจะบุกมาทางรัฐสภาเพื่อจะมากดดันหรืออะไร
ก็ต้องบอกให้ทาง บรรดาเจ้าหน้าที่ต้อง ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉียบขาดด้วยครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งก็คือ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ก็ไม่อยากให้เข้ามาในบริเวณรัฐสภานะครับแต่ว่าก็อย่าไปใช้วิธีการรุนแรงนะครับ
อธิบายเข้าใจแล้วก็ น่าจะมี ทางทาง ผู้ที่สนใจก็น่าจะติดตาม
จากข่าววิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ย
ถึงดึกก็ยังยังยังยังยังเป็นเพียงขั้นศึกษาอยู่
ยังไม่ทราบมติแล้วว่าใครจะลงยังไงนะครับนะฮะ

เรื่องเดียวกันนะครับอีกสักอีกนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
ผู้แทนราษฎร เชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา นะครับเมื่อสักครู่เนี่ย

ทุกคนเป็นห่วงสถานการณ์ด้านนอกครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยฟังทางท่านประธานวิปรัฐบาล
ต้องขอขอความกรุณาที่ต้องเอ่ยนามนะครับ
อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ
ผมเชื่อนะครับว่าที่ท่านพูดเมื่อสักครู่

ที่จะบอกว่าถ้ากรณีที่มีผู้ชุมนุม

เราเป็นตัวแทนประชาชนนะครับ

พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของประชาชนครับ
ถ้าเขามีความต้องการที่จะเข้ามา
เพื่อที่จะชุมนุมอย่างสงบตามรัฐมนูลเนี่ยนะครับ
ผมว่าเราน่าจะอรุมอร่วยครับ

เป็นห่วงในเรื่องของการที่ผู้ชุมนุม

และทำให้การพิจารณาเนี่ย

เหตุใดการต้อนรับผู้ชุมนุม
ทั้งสองฝ่ายถึงมีความแตกต่างกัน

ก็ยังเห็นมีการชุมนุมกันอยู่ด้านในนะครับ

ต้องเรียนถามท่านประธานรัฐสภาว่า
มันเป็นดำริของท่านประธาน

ไม่รับไม่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเหล่านี้นะครับ

เมื่อทราบจากท่าน

เขาก็ตอบมาว่ากำลังดำเนินการอยู่

ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่

ผมก็กำชับเจ้าหน้าที่ไป

กับทางเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ
ให้ใช้มาตรการที่

หรือกี่กลุ่มนี้ผมผมไม่ทราบจริง

เชิญครับ เรา

ผม ท่านประธานครับ

ท่านท่านประธานอนุญาตให้ก่อนนะครับ

โอเคด้วยด้วยความขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพ

ต้องกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆฮะ
ผมติดตามรายการสดอยู่ขนาดนี้เนี่ย

ท่านจะมีมาตรการว่าห้าสิบเมตร

ถเมย์เอาทุกอย่างเอารถน้ำมาวางไว้

ขอให้ใช้มาตรการที่

เพื่อกันไม่ให้คนเข้ามาเนี่ย
มันอันตรายเราก็รู้อยู่แล้วนะครับสอบ
ในกรรมธิการยังไม่ยังไม่ผลยังไม่ออกนะครับ
กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆฮะขอว่าเจรจากัน
ผ่อนหนักผ่อนเบากันเพราะเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาทำร้ายเขามาฟัง
ไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับคุ้มครองกันทั้งสองฝ่ายแหละ

ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ท่านประธานครับรัฐสภาเราจะไม่มีที่อยู่นะครับ
ผมก็เดี๋ยวให้ แล้วถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ควรอยู่ด้วยครับ อย่าให้ผู้มีอำนาจยุบสภาไปเลย
ขอบพระคุณครับ ผมก็ให้ทุกท่านพูดครับเดี๋ยวก่อนครับผมก็ให้ทุกท่านพูดนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ฟังอยู่
ว่ามันมีปัญหาอย่างไรนะครับ นะครับผมอยู่บนนี้ไม่ไม่ทราบเรื่องจริงๆครับ

ท่านประธานค่ะอมราโชคประมิตรกุล นะคะผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลค่ะเดี๋ยวความจริงมีท่านนั่นพูดก่อนนะ
อ่าผู้ผู้ชุมนุมทั้งสองหลายหลายฝ่ายข้างนอกเนี่ยค่ะ
เขาอยากจะส่งตัวแทนเข้ามานะคะเพื่อมารับฟังในสภานี้ดิฉัน
คิดว่ามันจะสามารถลดแรงกดดันได้เพราะสถานการณ์ข้างนอกตอนนี้
กำลังมีการขู่ว่าจะใช้กระสุนยางนะคะ อยากให้ท่านประธานลองหาวิธี
ผ่อนคลายความตึงเครียดข้างนอก และลดแรงกดดันของมวลชนด้านนอก
ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะเป็นไปได้ไหมคะว่าท่านประธานจะอ่า
อนุญาตให้ตัวแทนของผู้ชุมนุมทุกฝ่ายเข้ามานั่งฟังในนี้
เพื่อลดแรงกดดันค่ะ อันนี้เป็นวิธีปฏิบัตินะคะ
หมายถึงว่าทุกฝ่ายนะคะ ตัวแทนของ มวลชนทุกฝ่ายเพราะเราก็ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
ไม่สามารถจะนั่งประชุมในที่นี้ในห้องแอร์เย็นเย็น
โดยกระทั่งคนมวลชนภายนอกนะคะกำลังถูกขู่ว่าจะถูกยิงกระสุนยาง
และมีการฉีดน้ำเข้าใส่ผู้ชุมนุมแล้วนะคะ คือปัญหานี้
นะครับก็เมื่อกี้นี้ทาง เลขาธิการก็
โทรศัพท์มาหาผมบอกว่า เขาไม่สามารถไปจัด
การเกี่ยวกับข้างนอกได้ นะฮะเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ผมก็บอกไปว่าก็ต้องไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
นะครับให้ใช้วิธีการที่ละมุนละม่อมส่วนของเราดูแลได้เฉพาะ ที่
สภาภายในสภา ค่ะดิฉันเสนอว่าไหนๆพวกเราทั้งหมด
ก็เป็นตัวแทนของประชาชนนะคะเราไม่สามารถจะนั่งประชุมกันอย่าง
ดูดายนิ่งเฉยแบบ นี้ได้นะคะ ในขณะที่สถานการณ์ คับขั เดี๋ยวที่ เดี๋ยวที่ท่านอมรรัตน์เสนอ นี่นะค
ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขอให้ ครับเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ ที่ท่านธรรมนัสเสนอเนี่ย เสนอให้ท่านประธานนะคะ
ส่งตัวแทนออกไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ ไปปรึกษากับท่านประธานชวนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ท่านประธานรีบทำโดยเร่งด่วนด้วยค่ะ ประธานครับ
ครับ ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชี
ชื่อพลังประชารัฐนะครับ ผมเห็นว่าเมื่อเวลาตอนนี้เราสมควรจะ
เข้าสู่ยตินะครับ ครับ ดำเนินการพิจารณาต่อไปส่วนเรื่อง
การชุมนุมข้างนอกนั้นก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
นะครับก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ครับ
และผม เชื่อว่า ถ้าคุณอมรรัตน์ เนี่ยได้ออกไปเจรจาเนี่ยก็เลย สั่งไปแล้ว นะครับ
อย่า อย่าพาดพิงถึงกันอาการน่าจะดีขึ้นนะครับ
เพราะเชื่อว่าเขาน่าจะควบคุมม็อบ ได้ครับ ผมฟัง เคารพสมาชิกทุกท่านนะครับ
นะครับเราจะได้เดินหน้าต่อนะครับ นิดหน่อย ท่านประธานครับ
ท่านอมรัตน์นะครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ

สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา ด้านนี้ครับครับท่าน สมชายแสวงการครับ
เชิญครับ ขออนุญาตท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานสมชายสมาชิก
แสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตท่านประธาน ได้ ได้ ท่านประธานคะ ขอใช้ สิทธิพาดพิง
เดี๋ยวท่านธรรมนัส รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาในการควบคุมการประชุมด้วยครับ
เพราะว่าเรากำลังประชุมยติที่ได้ตกลงกันไว้ในวิบสี่ฝ่าย
โดยท่านประธานรัฐสภา ชวนชวนหลีกภัย ทราบแล้วครับเดี๋ยวผมจะเดิน
ได้ขอให้เราทำหน้าที่ครับแล้วท่านประธานครับขออนุญาตอีกนิดเดียวครับ
ชี้แจงเพราะว่า ผมเนี่ยก็ติดตามข่าว นะครับ
อย่าอย่าไป ถึงนั่นเลย นะครับดำเนินการแล้วครับ การรายงานสดจากนักข่าวเช่นกันนะครับ ก็ผมขออนุญาตว่า
การทำงานของเจ้าที่ตำรวจภายนอกเป็นเรื่องที่ดำเนินการไปตามปกติ
ตามพรบชุมนุมนะครับแล้วก็ส่วนภายในก็เป็นเรื่องของเจ้าที่รัฐสภา
นะครับเมื่อข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ในการประชุมวิปสี่ฝ่ายนะครับ
เราท่านประธานชวนได้อนุญาตให้ผู้ชี้แจงสามท่านเข้ามาชี้แจงในสภา
โดยจะไม่มีผู้ ชุมนุมเข้ามาในห้องประชุมนะครับ กำลังจะมาอยู่แล้วครับ
แล้วก็ผมคิดว่าการดำเนินการของสภาควรไม่ถูกกดดันครับ
ฉะนั้นเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีปัญหาเรื่อง
ความห่วงในกังวลในความปลอดภัยเนี่ยเกรงว่าการประชุมจะเดินต่อไปยาก
ถูกพาด ครับเชิญครับ ใช้สิทธิพาดพิงค่ะ ค่ะสักครู่ที่ อธิบายกับท่านประธานดิฉันหมายถึงให้ตัวแทนของทุกฝ่ายนะคะ
ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะและเราเป็นผู้แทนรัศดรคนที่เข้ามาไม่มีอาวุธค่ะ ครับ
ฝ่ายนะคะ ท่านประธาน ขอบคุณ ค่ะ ครับ ครับครับเข้าใจ ครับขอบคุณครับขอดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปนะครับ